สารเรื่องอื่นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซานะครับ
ตำรวจเนี่ยไปจับมือแทงเจ้าหนี้เสียชีวิตกลางถนนนะฮะ อืม
ตอนที่เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเหมือนกันปมเหตุเนี่ย
เขาอยากได้ร้านอาหารคืนเขาอ้างว่าอย่างนี้
หลังจากปล่อยเซ้งให้เจ้าหนี้ อืม
แล้วเห็นว่าโอ้โหเขาเซ้งไปแล้วทำไมมันขายดีเหลือเกิน
ฮะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด เซ้งไปแล้ว แต่ก็เซ้งไปแล้ว
แต่มันขายดี อุ้ยตายแล้วนี่อุ้ย แล้วไปไล่แทงกันดูสิฮะ
คนเต็มเลยนะคะน่ะ กลางวันแสกรถราเต็มไปหมด
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับตอนที่นายแสนศักดิ์เจริญสุขอายุสี่สิบหกปี
นี่เป็นคนแทงนะฮะมือมีดนะครับปรีเข้าไปแทงนายกิติชวนรำลึก
อายุยี่สิบแปดปี เขาเสียชีวิตนะครับ อ่านี่ฮะ
คือมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยปักคาแขนเลยนะครับ
จากนั้นนายแสนศักดิ์นะครับ ก็ได้ขับรถเก๋งหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงงานไมโครชิปใกล้กับปั๊มน้ำมันฝั่งขาเข้าตัวเมืองฉะเชิงเซานะครับ
ในพื้นที่ตะบนสาราแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซา
เย็นเมื่อวานนี้เย็นสิบแปดกรกฎาคมนะครับ จนกระทั่งช่วงค่ำวันเดียวกันนะฮะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรสพบังน้ำเปรี้ยว แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าหลังจากก่อเหตุแล้วนายแสนศักดิ์เนี่ยขับรถ ไปจอดที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ไปรักษาตัวเหมือนกันบาดเจ็บเหมือนกันตำรวจก็ตามไปอายัดตัวไว้ที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
นายแสนศักดิ์เนี่ยเจ็บขณะที่เข้าไปก่อเหตุแทงเขามีบาดแผลขนาดใหญ่จากการต่อสู้กันอยู่ที่มือแล้วก็ลำตัว
นี่อายัดตัวถึงห้องฉุกเฉิน แล้วก็จัดกำลังเอาไว้เฝ้าเนี่ยนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เพราะบางทีเนี่ยไปเจอที่โรงพยาบาล แล้วพอหายดีอาการดีขึ้นหนีก็มีใช่ไหม

นี่ฆ่าคนตายนะฮะต้องเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับพนักงานสอบสวนสภ.บางน้ำเปรี้ยวเองก็มาสอบปากคำผู้ต้องหาที่โรงพยาบาลด้วย
มาทำบันทึกการจับกลุ่มด้วยแล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ประเด็นในการก่อเหตุยังค่อนข้างซับซ้อนนะครับเพราะว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ยความจริงเขารู้จักกันนะครับ
รู้จักกันมาก่อนที่จะเกิดเหตุสักสองเดือนนะครับ ผู้ตายคือนายกิติเนี่ยไปเซ้งร้านขายอาหารในโรงงาน
หน้าโรงงานที่เกิดเหตุนั่นแหละนะฮะโรงงานไมโครชิปแถวนั้นนะครับ
ผู้ตายคือนายกิติไปเซ้งร้านจากนายแสนศักดิ์นะครับ แต่ทีนี้หลังจากเซ้งร้านไปแล้วนะ
นายแสนศักดิ์เห็นว่าเอ้าเขาเซ้งร้านไปแล้วเขาขายดีเหลือเกิน จะขอเซ้งร้านคืน
คือพอมาขอเซ้งร้านคืน แต่ก็ไม่จ่ายเงินคืนให้เขา ก็เลยทวงเงินกันมาตลอด
จนกระทั่งมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

เห็นเขาขายดีขอเซ้งคืนแล้วกัน พอเขาให้คืนไม่จ่ายเงินคืนฮะ
เอาเขาก็เสียเงินฟรีอะสิ ท่านผู้ชมครับ นั่นน่ะสิ
วันนี้ตินะฮะกิตติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็ไปดูตรงถนนจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ได้กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสิบแปดกรกฎาคม
จะเห็นว่าผู้ตายคือคุณกิติเนี่ยขับรถกระบะมาจอดอยู่ริมถนน
เปิดประตูรถลงมา แล้วเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นสักสิบนาทีนะฮะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็มีโรงงานอยู่แถวนั้น
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เวลาในกล้องมันจะช้ากว่าเวลาจริงสักสิบนาทีนะฮะติบอก
จะมีรถเก๋งคันสีดำคันหนึ่งขับผ่านรถกระบะของผู้ตายไป
นี่มาแล้วนะฮะรถเก่งคันนี้นะครับ ขับเลยมาแล้วก็เลี้ยวเข้าปั๊ม เหมือนกับเห็นแล้วล่ะว่า
กระบะคันนี้ไม่รู้ว่านัดอะไรกันยังไงหรือเปล่านะ พอเลยไปเนี่ยเลี้ยวเข้าปั๊มไปแล้ว รถเก๋ง

แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุน

ไล่แทงกันอยู่กลางถนนแบบนี้นะฮะ
จนกระทั่งคุณกิติเนี่ยเขาล้มฟุบลงไป
แล้วนายแสนศักดิ์ก็วิ่งกลับมาขึ้นรถตัวเองรถเก่งคันสีดำ

ก่อนที่ตำรวจจะแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตามถนน
แล้วพบว่ารถเก่งคันนี้ไปจอดอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็พบว่าเอ้าที่ไปแทงเขาตายเนี่ยตัวเองก็เจ็บ
คงจะมีการยื้อยุดฉุดกระชากอะไรกันด้วยเนี่ยฮะ

แล้วก็ไปถูกอายัดตัวไว้ได้ที่โรงพยาบาล

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า

นี่สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที

นายแสนศักดิ์นะฮะคันสีดำ
ขับมาบนถนนมุ่งหน้าโรงพยาบาลพุทธโสธร

เข้าซอยข้างโรงพยาบาล

ติไปที่บ้านของนายแสนศักดิ์นะครับ
เพื่อไปหามูลเหตุต่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นะนี่คือคุณสำริทนะฮะ

แสนศักดิ์นี่ไม่ได้เป็นลูกหนี้นะ

เขาบอกเขาขออธิบายเรื่องราวอย่างนี้หน่อย
เพราะว่าแสนศักดิ์ได้สัมปทานขายอาหารในโรงงานแห่งหนึ่ง
แต่ทีมงานไม่พร้อมที่จะเข้าไปขาย
ก็เลยเซ้งเซ้งต่อให้กับผู้ตายราคาหกหมื่นบาท

ตัวนายกิติผู้ตายตกลงจะจ่ายให้ก่อนหนึ่งหมื่น

จะจ่ายให้หลังจากเข้าไปขายได้ครบสองสัปดาห์
แต่ทีนี้พอครบกำหนดสองสัปดาห์นายกิติไม่จ่ายอีกห้าหมื่นให้กับแสนศักดิ์
นายแสนศักดิ์เขาก็เลยเอ้าถ้าอย่างนั้นก็ ให้ขายต่ออีกหนึ่งสัปดาห์
จากนั้นร้านของนายกิติมีปัญหาเพราะไปทำอาหารไม่อร่อย
ถูกพนักงานในโรงงานต่อว่า ทาง นายแสนศักดิ์เขาก็เลยต้องการเอาร้านคืน
เดี๋ยวจะขายเอง ก็เลยถูกคนตายเนี่ยเขาทวงเอาเงินคืน
ทั้งที่คนตายเนี่ยผิดสัญญาก่อน เหมือนกับคงจะทวงเงินหนึ่งหมื่นบาทแรกที่จ่ายให้ไป
ก็เลยนัดเจรจากันตรง หน้าปั๊มน้ำมันตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนั้นเนี่ยแสนศักดิ์ ถึงเอามีดไปแล้วไปไล่แทงเขาจนเสียชีวิต
ไม่รู้ว่าถูกด่าทอบุพการีจนทนไม่ไหวหรือเปล่า
เพราะปกติเนี่ยญาตินายแสนศักดิ์บอกว่าแสนศักดิ์เนี่ย
เขาเป็นคนใจเย็นมากนะ ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย
คือคุณเดินตามไปด่าเขาด่าบุพการีเขาด้วยหรือเปล่า

เพราะพื้นฐานคุณแสนศักดิ์เป็นคนที่
คือถามคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่
เย็นนะครับใจเย็นนิ่งยิ้มทักทาย
คือแบบไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวอะครับผม
ก็คือวันเมื่อวานเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางทางนู้นเขามาทวงเงินกับพี่สันศักดิ์รู้ไงพี่ใช่ไหม

อันนี้ผมไม่ได้ทราบจากข่าวเหมือนกันว่าเขาบอกว่า
เขาเหมือนกับเขาเข้าไปแล้วเขาขายดี
แต่ในมุมที่ผมมองคือเขาเข้าไปแล้วเขาขายไม่ได้
อันนี้ครับคือถ้าเกิดจะยืนยันได้ผมว่าพนักงานในบริษัทน่าจะยืนยันได้ว่า
เขาทำอาหารขายดีหรือว่ารสชาติใช้ไม่ได้เรื่องครับ
ตรงเนี้ยครับน่าน่าจะน่าจะเป็นเหตุผลยืนยันได้ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะ ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าติก็ลองไปหาลูกน้องของคุณกิติที่ถูกแทงเสียชีวิต นะนี่ฮะติก็ไปนั่ง ค่ะ ค่ะ
บอกว่าในโรงงานโอ้โหพนักงานเนี่ยหมื่นกว่าคน ทางคุณกิติเขาก็เซ้งเลยนะ โอนเงินให้ไปก่อนเลยตอนแรกเนี่ยห้าพันบาท
ในวันที่สามกรกฎาคม แล้ววันเข้าขายคือวันที่สี่เลย
โอนเงินให้อีกห้าพันบาทนะครับ จากนั้นก็
ทยอยโอนไปอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับซึ่งขายของดีมาก
แต่ที่โรงงานเนี่ยพนักงานความจริงแล้วไม่ถึง

เท่ากับว่าถ้าฟังจากลูกน้องของผู้ตายเนี่ยต้องโอนสองหมื่นแล้วใช่ไหม ค่ะ
มีห้าพันแรกห้าพันหลัง แล้วก็ทยอยโอนอีกหนึ่งหมื่น ก็เป็นสองหมื่น อืม
ทีนี้พอขายไปสองสัปดาห์ ตัวนายแสนศักดิ์เนี่ยเห็นว่าขายดี
ต้องการเอาร้านคืน จนกระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะ
วันนั้นเนี่ยทาง แสนศักดิ์เขาก็เข้ามาขายแทนทันทีเลยนะ เข้ามาขายแทนเลย ทันทีเลยเหรอคะ
พอโรงงานเขารู้เรื่องเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า หยุดหยุดทั้งคู่เลยทั้งแสนศักดิ์ทั้งกิติเนี่ย
หยุดทั้งคู่เลยมันเกิดกรณีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ทางภักดีเนี่ยเขาบอกว่าเจ้านายของเขาก็คือคุณกิติผู้ตายเนี่ย อืม
ก็เลยไปทวงเงินคืนจากทางนายแสนศักดิ์นะเพราะถือว่าทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ขายของไม่ได้
โรงงานไม่ให้ขายแต่นายแสนศักดิ์ไม่ยอมให้ แล้วนัดมาเจอมาเคลียร์กันตรงถนนจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
พี่พงศ์อยากได้เงินคืนครับพี่ อยากได้เงินคืนบางส่วนอะไรพวกเนี้ย
เพราะจ่ายไปเยอะแล้วมันไม่ตรงกับที่คุยกันไว้เหมือนโดนโกงมากกว่า